ให้กำลังกับ กับ กับเดีย

มันก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ
ก็เชื่อว่าทุกคนที่ทราบเรื่องก็เป็นกำลังใจให้ทั้งเดียแล้วก็ครอบครัว
ตกใจค่ะแต่ตอนนั้นอย่างที่เคยให้ข่าวไปแล้วว่า
ไอทำงานอยู่ที่ภูเก็ต เราตื่นเช้ามาเราเห็นข่าวแล้วก็
ตกใจอะไรอย่างนี้ก็เลยมีการติดต่อกับคุณพ่อคุณแม่

แต่พอทราบว่าโอเคตัวเดียไม่ได้เป็นอะไรมาก
แต่เขาก็ช็อกพอสมควรกับสิ่งที่เกิดขึ้น
คุณพ่อคุณแม่ก็เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เรามีส่งกำลังใจให้เขาส่ง
ก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะตลอด ยังไม่ได้คุยกับเขาว่าการ
เอ่อพอพอมันมี

จะหนักอะค่ะแล้วก็ไม่มีเวลา

วันบางทีก็นอนค้างด้วยอะไรด้วยเราเองเราก็ไม่ได้มีเวลา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าง ก่อนหน้านี้ที่เขาลบรูปออกไปเรามีถาม จริงๆแล้วสถานะ

จริงไอมองว่าสิทธิในการเล่น ไอ จี
หรือการจะลงรูปหรือลบรูปมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะ
จะไม่อยากก้าวก่ายว่าเพราะอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ

บอกว่า ก็ไม่มีอะไรค่ะ ตอนนี้ก็ต่างคนต่างทำงาน
ก็ขอไม่พูดเพราะว่าเองก็ไม่ได้พูดอะไรตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว

แล้วรูปที่เราลงมาแฟนๆก็รู้ว่าเหมือนแบบความสัมพันธ์เราก็ขั้น
ห่าง ห่างจากตอน เกิดเรื่องนานยังอะ อันที่ห่างไหม

ค่ะ เป็นเพราะว่ามันเรื่องงานเราหรือ
กลัวคนเอามาโยงไหมจริง
อย่างที่บอกค่ะว่าเรื่องพวกนี้แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคน
มันจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวเรารู้อยู่แก่ใจ
เขารู้อยู่แก่ใจแต่ว่าใครจะพูดอะไรเราก็ห้ามเขาไม่ให้พูดไม่ได้อยู่แล้ว

ไอ้กดดันไหมด้วยความที่มันเกิดปัญหาเราที่ห่างกันเดือนละเดียวแบบว่าทำให้เครียดมากเลยจุดก็
กดดันไหมก็กดดันค่ะแต่จริงๆคืออย่างที่บอกว่า
มันมันแล้วแต่ใครจะคิดอะไรอะเนาะเราเราไปห้ามความคิดใครไม่ได้อยู่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจอหน้าเขาหรือยังคะตั้งแต่เกิดเรื่อง?
ก็มีเจอค่ะเอ่อไปถ่ายละครต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีมีผ่านก็เจอคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีเจอเขาด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรมากส่วนใหญ่จะคุยกับคุณพ่อคุณแม่มากกว่า
เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน

ใครเป็นฝ่ายที่แบบตัดสินใจที่ว่าจะต้องห่างกันก่อน
คือเอาเป็นว่ามันไม่ได้ว่าใครตกลงใครหรือใครเป็นคนพูดหรืออะไรอย่างนี้ดีกว่า
เอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องของความเข้าใจ

จริงๆแล้วเสียดายไหมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเหมือนมีข่าวมาว่าทางพี่โหน่งเองก็เหมือนว่า เอ็นดู เราเหมือน จะเป็น ลูกสะใภ้แล้วอะไรเงี้ยชอบ เอ็นดูเรา เพราะไป ต่างประเทศด้วย กันคือคุณพ่อคุณแม่อย่างที่ต้องบอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่น่ารักมาก
พ่อโหน่งกับแม่นกน่ารักกับกับไอแล้วก็ครอบครัวมาก
ก็ดีใจมากที่คุณพ่อคุณแม่น่ารักทุกวันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ยังน่ารัก
แล้วเราเองเราก็รักแล้วก็เคารพคุณพ่อคุณแม่เหมือนเดิม
คือส่วนใหญ่ไปโฟกัสที่พ่อแม่มากกว่าตัวเขาเนาะ
ก็คุยกันก็จะคือจะมีติดต่อกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
จริงๆเรียกว่าความสัมพันธ์คลุมเครือได้ไหมคะ เพราะตอบมาไม่มีอะไรชัดเจนเลยยังเป็น ห่างห่างไม่ห่างอะไรใช่ไหม ไม่ คือเหมือนเราเองเราก็ไม่อยากจะไปโฟกัสกับเรื่องตรงนี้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
อันนี้เราเราก็ไม่สามารถที่จะห้ามหรือไปบอกใครได้ว่าความ

ไม่จำเป็นที่จะต้องออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ณวันนี้จะบอกว่าเลิกเอ้ยห่างกันก่อนก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุนี้ได้ไหมคะ สักพักค่ะ
พักหนึ่งค่ะ ก็เรียกว่าโสดเนาะ ก็ค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้โฟกัสงานค่ะ แต่มีข่าวกับคาราเกตอะไรอย่างงี้เพราะว่า เออ
กับทาราเขตนี่ต้องขอโทษน้องด้วยเนาะ
เพราะว่าจริงเขตกับไอซ์เนี่ยสนิทกันมานานมาก
คือไอเองไอก็อยู่ช่องเจ็ดมานานแล้ว
เขตเองเขตก็อยู่ช่องเจ็ดมาค่อนข้างนานแล้ว

แล้วเวลาน้องเข้ามาเราเองเราก็เป็นพี่
คอยคุยคอยอะไรน้องมีอะไรปรึกษา

แล้วก็เป็นพี่น้องที่สนิทกันพอสมควรค่ะ

อย่างที่ทุกคนเห็นรูปแล้วที่เอามาโยงเป็นข่าวกันนะคะ
คือเป็นทริปที่ผู้จัดการนะคะ
คือตั้งใจจัดทริปนี้ขึ้น
เพื่อที่จะเอาเด็กในสังกัด

งานขอให้เจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็มีไอซ์มีเขตมีพี่หยกมีพี่เอไปอย่างเงี้ย
มันสนิทกันอยู่แล้วส่วนไอซ์กับเขตก็
คือเล่นกันอยู่แล้วเราเคยเล่นละครคู่กันมาก่อน
เคยไปเล่นละครด้วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือมันเลยสนิทกันจนแบบ

มีใครมาคิดว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยจ
อย่างที่บอกว่าต้องขอโทษเพจด้วย
ว่าแบบอยู่ดีๆเขตก็ต้องมามีปัญหาไปด้วยตรงนี้ก็

พี่ตูมถล่มเราในไอจีเต็มเลย
เขาเป็นคนใหม่อะไรอย่างนี้
เราได้ คุยกับเก่าว่า ก็ คือ
คืออย่างที่บอกค่ะว่าเรื่องอย่างนี้มันมัน

เราเราบริสุทธิ์ใจแล้วเราก็สนิทกันมานานมากแล้วจริงอะค่ะ
คือคนรอบข้างเราจะรับรู้ได้หมดว่า
มีปัญหาอะไรปรึกษาเป็นพี่น้องปรึกษากันได้ทุกเรื่องเลย
แสดงว่าเรากับเขตไม่มีโอกาสที่จะพัฒนา ไม่มีค่ะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง